กันยายนนี้ที่จังหวัดนครราชศรีมา
ครั้งนี้ สามสิบ ประเทศเข้าร่วมครับ

ประเภททีมเดี่ยวชายหญิงแล้วก็สี่คนชายหญิงแล้วก็ลอดห่วงสากลชายหญิง
หลากหลายมีทั้งหมดเลยนะครับคือแข่งทุกประเภทอยู่ที่นี่หมด
เสจาครับพลตีจารึกอาริสการันนะครับนายกสมาคมก็บอกด้วยว่า
ทั้งหมดสี่ประเภทได้หมดเลยลงยกชุดเลย
ก็ลงแบบยกชุดนะครับซึ่งจะลงแข่งทั้งหมดหกประเภทนะครับ
ก็มีทีมชุดชายหญิงทีมลอดห่วงสากลชายหญิงนะครับ
แล้วก็ทีมสี่คนชายหญิงซึ่งก็ตั้งเป้าจะคว้าทั้งหมดหกเหรียญทองแน่นอน
ลงรายการไหนไทยเราก็เป็นเต็งทั้งนั้นนะครับ

ส่วนผลงานของทัพตะก้อไทยในรายการนี้เมื่อปีที่แล้วก็คว้าไปได้ หก ประเภทจากการที่ส่งแข่งขันนะครับ
โดยได้เหรียญทองจากทีมชุดชายหญิงตะก้อคู่ชายหญิงและตะกร่อลอดห่วงสากลชายหญิงนะครับคุณผู้ชมครับ